ผมพาขึ้นเหนือไปบ้างไปที่จังหวัดเชียงใหม่ไปดูพระพุทธรูปไม่ธรรมดานะ
ทำมาจากกระดาษสา อะเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนะฮะต่อจากนี้ไปเนี่ย
นั่นก็คือพระพุทธรูปที่ทำด้วยกระดาษสาสีขาวครับ อยู่ภายในนี่แหละอืม
จะมีพระพักตร์ที่สวยงามครับเพราะว่าหน้าตักกว้างถึงสามสิบเก้านิ้วสูงห้าสิบเก้านิ้วครับ

นี่เห็นไหมทำมาจากกระดาษสานะแล้วก็ตั้งประดิษฐานอยู่หน้าองค์พระประธาน
หรือที่เรียกกันว่าพระสาครับประชาชนที่มีจิตใจศรัทธานะครับ
ต่างมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภเยอะเลยล่ะนี่ต้องไปถามคนนี้ครับ
นายประชันยี่นางซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะเขาเล่าให้ฟังว่า
หมู่บ้านต้นเป่าแห่งนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรมทำกระดาษสา
และผลิตภัณฑ์ที่ทำด้วยกระดาษสาครับ ชาวบ้านเกือบทุกหลังคาเรือนนะนะน้อง ใบตองนะ อ๋ อค่ะ
เขามีอาชีพทำกระดาษสาเป็นอาชีพหลักที่ทำสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว

ด้วยเหตุนี้ครับจึงอยากจะได้พระพุทธรูปที่ทำมาจากกระดาษสามาประดิษฐานไว้สักการะบูชา
จากนั้นก็ให้ช่างท่านหนึ่งนะครับที่มีความชำนาญเรื่องของการปั้นพระพุทธรูปมาช่วยออกแบบและช่วยกันทำ
ใช้เวลาปั้นอยู่ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นแหละก็ปั้นพระพุทธรูปทำออกมาด้วยการใช้กระดาษสาสำเร็จลุล่วงกันมา
แล้วก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีน้ำหนักเบานะก็อย่างว่าแหละทำด้วยกระดาษนี่ครับ
น้ำหนักอยู่ที่ประมาณยี่สิบกิโลกรัม

ซึ่งหลังจากทำพิธีเสร็จก็นำมาประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปพระประธานไว้ในโบสถ์วัดต้นเปาแห่งนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์กระดาษสา บ้านต้นเปา
ตอนนี้เนี่ยรวมแล้วนะทำแล้วตอนนี้เนี่ยนะก็รวมเนี่ยหกปีมาแล้วนะ
ก็ไปไหว้กันได้นะครับกับพระสาองค์นี้นะครับ
เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวของโลกเลยนะที่ทำมาจากกระดาษสาวแบบนี้ครับ
เพราะว่าที่บ้านต้นเป่าเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของการประดิษฐ์กระดาษสาอยู่แล้วด้วย
ก็เลยทำให้เหมือนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะชุมชนขึ้นมาว่าในชุมชนนี้ในวัดต้นเปาแห่งนี้เนี่ยมีพระพุทธรูปที่ทำมาจากกระดาษสาด้วย